กรณีมีชายวัย ห้าสิบสี่ ปีชาวจังหวัดลำพูน

มันน่าจะเป็นคดีถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าโหด
จากกรณีนายสุธินขาดาอายุ ห้าสิบสี่ ปี

เสียชีวิตกลางถนนสายบ้านใหม่ผาตั้งบ้านดอนชัย
หมู่หกตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อเขตอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
เมื่อตีหนึ่งของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
สภาพศพของผู้ตายคือศีรษะแตกเป็นแผลยาวมาจนถึงหน้าผาก
ซี่โครงหักแล้วก็คอหักมีแผลถลอกที่หน้าอกแล้วก็แขน
เบื้องต้นตำรวจสพแม่ออนก็สันนิษฐานไว้สองประเด็นคือหนึ่ง
ผู้ตายอาจจะถูกรถเฉียวชน
ผู้ตายอาจจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ทางญาติเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าผู้ตายถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็วิ่งหนีตายมากว่า สี่ร้อย เมตร
กระทั่งถูกตามมาตีจนเสียชีวิตณจุดนี้นะครับ
ขอความเป็นธรรมจากตำรวจให้ช่วยตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ

เราอยากให้จับคนที่มาชนนะครับ
แต่ส่วนตัวของญาติเชื่อว่า
เชื่อว่าโดนโดนตีครับโดนฆาตกรรมครับ
วันนี้ทางญาติของผู้ตายนะครับพร้อมกับผู้สิทธิ์ของเรา
ก็ลงพื้นที่จุดที่พบศพของผู้ตายคือนายสุธิน
ซึ่งถือว่าเป็นย่านชุมชนแล้วก็มีบ้านเรือนชาวบ้านตลอดสองข้างทาง
เรื่องต้นก็ยังพบกองเลือดอยู่สองจุด

และจุดที่สองห่างจากจุดพบศพประมาณสี่ร้อยเมตร

ก็อย่างที่ญาติบอกผู้ตายอาจจะวิ่งหนีจากจุดแรก
มาจุดที่พบศพแล้วก็ถูกตีจนเสียชีวิตณจุดนั้นนะครับ

ว่าในคืนดังกล่าว สามสิบ กรกฎาคม
คือไม่มีใครได้ยินเสียงรถชนหรือว่าเสียงคนไล่ทำร้ายกัน
นะครับนางบุภาจันเจอชาวอำเภอแม่อ่อน
เจ้าภาพงานศพที่ผู้ตายไปร่วมงานเป็นครั้งสุดท้าย
เปิดเผยนะครับว่ารู้จักกับผู้ตายมานาน
หากผู้ตายไม่ดื่มเหล้าก็จะเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะสูงสิงกับใคร
แต่พอดื่มเหล้าเข้าปากไปนะครับ
ก็จะมีบ้างที่มีอาการแบบกวนคนอื่น

ก่อนเกิดเหตุนะครับเห็นผู้ตายมาร่วมงานศพสามีของเธอ
ครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คืออยู่แถวกลุ่มคนที่นั่งเล่นไพ่กันอยู่
หลังจากตัวคุณบุภาเองนะครับเข้าไปพักผ่อน
ก็มีคนมาบอกว่าพบผู้ตายเสียชีวิตอยู่กลางถนนแล้ว
เชื่อว่าชาวบ้านแถวนี้ไม่น่าจะทำร้ายผู้ตาย
เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าผู้ตายเป็นคนยังไง
แม้จะดื่มเหล้าเมามีอาการกวน
หรือว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านบ้าง
แต่ก็ถือว่าเป็นปกติของผู้ตายที่ชอบไปดื่มเหล้าเมาทุกงาน

แต่ทีนี้การเสียชีวิตที่ทางญาติคาดว่าน่าจะถูกทำร้ายเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการสอบสวนต่อไปนะครับ